เมื่อวานนี้มีการนัดปิดร้านค้าแล้วก็หยุดงานประท้วง
เป็นการเรียกร้องให้กองทัพนั้นคืนอำนาจประชาธิปไตยให้กับประชาชน
โดยใช้สัญลักษณ์สองห้าตัว
ก็คือ ยี่สิบสอง เดือน สอง ปี สองพัน
แต่ว่าชาวเมียนมานั้นจงใจเว้นเอาศูนย์ออกเอาหนึ่งออกให้มันเหลือสองห้าตัว
แล้วใช้เป็นสัญลักษณ์ในการชุมนุมประท้วงเมื่อวานนี้

ขออภัยต่อต้านกองทัพในการทำรัฐประหารนะฮะ
สื่อต่างชาติประเมินว่าเมื่อวานเนี่ยนะฮะน่าจะมีประชาชนของเมียนมาออกมาประท้วงเป็นแสนคน
หลังจากที่มีผู้เสียชีวิตเพิ่มอีกอย่างน้อยสองคนจากการประท้วงเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ
ขณะที่ร้านค้าต่างก็พากันติดป้ายหน้าร้านแจ้งว่าปิดให้บริการหนึ่งวันเพื่อนัดหยุดงานแล้วก็ออกมาร่วมชุมนุมประท้วงกัน
บรรยากาศที่เมืองย่างกุ้งนะครับประชาชนหลายหมื่นคนออกมาเดินชุมนุมประท้วงกันนะครับโดยมีการรวมตัวกันที่ศูนย์การค้าและด่านครับ
ซึ่งมีการปิดถนนโดยรอบเอาไว้ก่อนอยู่แล้ว

ประชาชนสวมเสื้อสีแดงออกมาเดินขบวนตามท้องถนน
มีผู้ประท้วงขี่รถมอเตอร์ไซค์ออกมา

แล้วก็หลบเลี่ยงการเคลื่อนไหวของตำรวจด้วย
ก็มีการถือป้ายแบบนี้นะฮะ

ประชาชนก็ออกไปประท้วงเช่นเดียวกันนะฮะ
มีประชาชนหยุดงานออกมาหลายหมื่นคนครับ

พนักงานเป็นสวัสดิการสังคมของรัฐต่าง

หลังจากที่เพิ่งเกิดเหตุการณ์ตำรวจไปยิงผู้ประท้วง

พระสงฆ์ก็ออกมาเช่นเดียวกันนะครับ
นอกจากนี้นะฮะก็ยังมีบรรยากาศการเดินประท้วง

ชูป้ายประท้วงต่อต้านรัฐประหาร
เรียกร้องให้กองทัพนั้นปล่อยตัวนางองซานซูจี
นี่เซฟเมียนมาในเสื้อเกาะเขาเนี่ยฮะ

ว่ากองทัพจะออกแถลงการผ่านทางทีวี
แต่ว่าช่องนี้มันเป็นช่องของเป็นกระบอกเสียงของกองทัพ
အဲ့ ဒီသတင်းထုတ်ပြန်ထားပါတယ်။ มี การแถลงการว่า เตือนให้ผู้ชุมนุมประท้วง ยุติการชุมนุมမဲမ သမာမှု များကြောင့်
တပ်မတော်က ဖွဲ့စည်းပုံအခြေခံဥပဒေနှစ်ထောင့်ရှစ်နဲ့အညီ แล้วเตือน ว่าอาจ จะเกิดความ สูญเสียจากการเผชิญหน้ากัน ก็ได้
โอ้โหมีการพูดแบบนี้ก็หวั่นใจนะฮะว่าจะสลายโดยใช้กำลังหรือเปล่านะครับ
ในส่วนของการเรียกร้องของกลุ่มผู้ประท้วงก็ยังคงสองประเด็นหลักเหมือนเดิม
เรียกร้องให้กองทัพลงจากอำนาจซะ
และสองนะฮะก็คือการปล่อยตัวนางองซานซูจี
นะฮะบรรยากาศในเมียนมาก็ทวีความรุนแรงเพิ่มมากขึ้นทุกๆวันหลังจากที่มีผู้ประท้วงเสียชีวิตไปนะครับ